เรายังคงไปเริ่มกันที่เรื่องของอุบัติเหตุ
เพื่อเตือนใจผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็เลยเสียหลักไปพุ่งชนท้ายรถไถที่ขับอยู่ด้านหน้าอย่างแรง

เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บไปสองคนนะคะ
ไปติดตามพร้อมกับเหตุอื่นๆที่เกิดขึ้นจากรายงานค่ะ ตำรวจสภ.พิมายและกู้ภัยตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายพิมายหินดาดตำบลนิคมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาจุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่สามสิบพบรถบรรทุกสินค้าจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ห่างออกไปประมาณสองร้อย
สีส้มถูกชนได้รับความเสียหายพลิกตะแคงอยู่ข้างทาง
นายอาทิตย์พมรอายุ สิบเก้า ปีคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจสอบสวนนายวินิตเมืองซองอายุ สามสิบแปด ปี
คนขับรถบรรทุกสินค้าทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากจังหวัดบุรีรำ

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
ทำให้รถพุ่งชนท้ายรถไถอย่างจัง
ที่เคลื่อนย้ายรถทั้งสองคันออกจากจุดเกิดเหตุ
พร้อมกับนำตัวคนขับรถบรรทุกสินค้าไปสอบประคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนต้นไม้
ริมถนนในหมู่บ้านโพนย่านางตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิ
แล้วพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าสภาพรถพังยับเยิน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยทั้งหมด สี่ คน
ในจำนวนนี้มีเด็กชายอายุแปดขวบรวมอยู่ด้วย
กู้ภัยอบตนาใหญ่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้บาดเจ็บทั้งหมดเพิ่งกลับจากไปรับยารักษาโรคเบาหวาน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีสุนัขวิ่งตัดหน้า
ในระยะกระชั้นชิดคนขับจึงหักหลบ
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้อย่างจัง

โชคดีที่เป็นถนนในหมู่บ้านจึงใช้ความเร็วไม่มากนัก

ห้อยลงมาเกี่ยวคอผู้ใช้รถใช้ถนน
ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
เมื่อนางสาวสวรรคสานูอายุ ยี่สิบสี่ ปี

หลังถูกสายสัญญาณสื่อสารที่หย่อนลงมา
เกี่ยวเข้าที่บริเวณลำคอได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา

ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนเรียบคลองชลประธาน
ตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานี
มุ่งหน้าวัดป่าบ้านถ่อนเพื่อไปทำงาน

ถูกสายสัญญาณสื่อสารที่หย่อนลงมา

ทำให้รถเสียหลักล้มได้รับบาดเจ็บ

ส่วนภูมิภาคลงพื้นที่ตรวจสอบ
พร้อมประสานบริษัทเจ้าของสายสัญญาณสื่อสาร

และค่ารักษาพยาบาลที่สพเมืองอุดรธานี
ซึ่งบริษัทก็ยินดีจะรับผิดชอบ

ส่วนสาเหตุที่สายสื่อสารหย่อนลงมา
คาดว่าอาจเกิดจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ออกตรวจตราตามเส้นทางต่าง
เพื่อป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น

กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลนายฉัดชัยภูณทวี
อายุ ห้าสิบแปด ปีที่ได้รับบาดเจ็บมีเลือดอาบตามใบหน้า
หลังขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนบางนาตราด
แล้วถูกรถไม่ทราบชนิดเฉียวชนช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสี่
ในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางประกง
สอบถามนายชัดชัยผู้บาดเจ็บระบุว่า
ขณะขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานกลับรถ
จู่มีรถไม่ทราบชนิดที่ขับตามหลังมา
เฉียวชนจนเสียหลักล้มก่อนที่จะรีบขับหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย